คุณผู้ชมคะวงการบันเทิงสูญเสียนักแสดงรุ่นใหญ่ค่ะคุณ
กาญจนาจินดาวัฒน์นะคะวัยหกสิบเอ็ดปี
เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีทางครอบครัวของคุณอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์
ซึ่งคุณอ้อยเป็นแม่ของนางเอกสาวเพลงกวิตา
ได้แจ้งข่าวร้ายให้กับนักข่าวได้ทราบนะคะว่าคุณอ้อยกาญจนาเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ
ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามีกำหนดรดน้ำศพ
ที่วัดมกุฎกษัตริยารามราชวรวิหารในวันพรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกาโดยประมาณค่ะ
คุณอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์เกิดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมปีสองพันห้าร้อยเอ็ดเป็นคนจังหวัดนครปฐมมีบุตรสองคนนะคะลูกสาวก็คือน้องเพลงกวิตานางเอกละครวิกหมอชิดค่ะ คุณอ้อยกาญจนามีผลงานละครในวงการบันเทิง ครับ
เรื่องแรกก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ เรื่องสาวแก่
หลังจากนั้นมีผลงานภาพยนตร์ที่สร้างชื่อเสียงจนโด่งดังนะคะ
ชื่อเรื่องก็คือด้วยรักและผูกพันแสดงกับคุณเบิร์ตทงชัยแมคอินไตค่ะ
เล่นกับพี่เบิร์ตนะเรื่อง ดังมากเรื่องนั้นนะคะ
ส่วนละครเรื่องล่าสุดก็คือเมื่อปีที่แล้ว ละครเรื่องหนี้เสน่หา
ทันทีที่ทราบข่าวนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณเดือนเต็มสาลิตุล
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของคุณอ้อยกาญจนา บอกกับทีมข่าวว่าตกใจมากค่ะ
คือก่อนหน้านี้ก็พอจะรู้ข่าวอาการป่วยของคุณอ้อยกาญจนาอยู่บ้างนะคะ
แต่ไม่คิดว่าจะจากไปเร็วขนาดนี้
รู้สึกเสียใจมากที่วงการบันเทิงสูญเสียเพชรล้ำค่าไปอีกคนค่ะ ครับ
ก็เสียชีวิตด้วยวัยหกสิบสองปีนะครับ